ไปที่นนทบุรีไปดูชีวิตที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ที่โปรยไป
แม่กับลูกอีกสามคนชีวิตเนี่ย
จะเรียกว่าอะไรดี เพลิง เป็นเพลิงหรือเปล่าคะ
เพลิงนะฮะแล้วไปอาศัยเก็บของเก่า
แล้วตอนไปขายของเก่าไปเก็บของเก่าก็เอาลูกไปด้วยกันหมด
นี่แหละครับผู้สื่อข่าวไปที่เพลิงไม่มีเลขที่ตรงนี้คุณผู้ชมครับ
อยู่ในซอยวัดป่ามั่นเจริญบัวธรรมหมู่สิบสี่
ตะบนบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับ
พบนางสัญลักษณ์สายหมีอายุสามสิบเก้าปีกับลูกน้อยอีกสามคน
เธอเล่าบอกว่าเธอมาอยู่ตรงนี้แปดเดือนแล้วฮะ
หลังจากทะเลาะกับสามีแล้วก็แยกทางกัน
มาใช้ชีวิตอยู่กับลูกสามคนด้วยการออกไปเก็บของเก่าขาย
โดยไปยืมรถจักรยานยนต์กับรถจักรยานของคนระแวกนี้
แล้วไปครับไปกับลูกสามคนเนี่ยฮะไปเก็บของเก่า
พอได้มาก็เอามาเก็บเอาไว้แล้วจะรวมไปขายทีเดียว
ครั้งหนึ่งก็ได้เงินสองร้อยครั้งหนึ่งก็ได้เงินสามร้อยบ้าง
บางครั้งก็มีข้าวนะฮะก็ก่อฟืนนะครับ
ที่หน้ากระท่อมที่หน้าเพลิงเนี่ยหุงข้าวกัน
บางวันไม่มีก็ไปขอชาวบ้านเขาที่อยู่ระแวกนั้น
มาให้ลูกกินประทังชีวิตโอ้โหดูเดินลูกเอ้ย
ต่อมาครับนายวิเชียนเจริญนนทศิษย์ครับ
ท่านนายกเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทอง
ไปกับนางสาวชัตราพรอรุณบุตร
ท่านเป็นพนักงานคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กบ้านพักเด็ก
และครอบครัวจังหวัดนนทบุรีไปตรวจสอบเรื่องนี้
หลังจากไปดูสถานที่พักและความเป็นอยู่แล้วนะฮะ
เจ้าหน้าที่ลงความเห็นว่าจะพาครอบครัวนี้
ไปอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัว
จังหวัดนนทบุรีดีครับ
เพื่อจะได้รับความคุ้มครองด้านปัจจัยสี่ด้านการศึกษา
จากครอบครัวนี้มาอยู่ในพื้นที่สาธารณะ
มันไม่ถูกต้องตามพรบคุ้มครองเด็กอยู่แล้วนะฮะ
แล้วก็จะดูแลหางานให้ทำแล้วจะคืนเขา สู่สังคม ให้ได้ เวลาที่เพิ่นไปเก็บของเก่
ระหว่างการลงพื้นที่ปรากฏว่านายภัยทูลบุญจันทึกอายุสามสิบแปดปี
สามีของนางสัญลักษณ์เนี่ยเดินมาครับ
บอกว่าไม่อยากให้เอาลูกกับภรรยาเนี่ยนะฮะ
ไม่อยากให้เอาไปอ้าวทำไมอะแล้วแล้วตอนนั้นก็ทิ้งไม่ดูแลเขา
นายวิเชียนนะฮะนายกเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทอง
ก็เลยมอบเงินจำนวนนึงนะครับให้ไปเช่าบ้านอยู่ในซอยนี้แหละ
แล้วก็มอบถุงยางชีพข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น
ส่วนนางสัญลักษณ์เนี่ยจะหางานให้ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น
ไม่ต้องมาอยู่ในที่สาธารณะแบบนี้เดี๋ยวลื้อซะ
ทิ้งเพลิงพักไม่ลื้อเดี๋ยวอยู่อีกนะครับ
แล้วก็ถ้ากลับมาอยู่เหมือนเดิมเนี่ยเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่เอาเด็กไปดูแลนะ
ทั้งสองคนก็รับปากและบันทึกไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ลูกสามคนก็ตัวเล็กๆทั้งนั้นเลย นะคะยังเด็กๆทั้งนั้นเลยค่ะอืม